แต่เชื่อว่าหลายคนที่ฟังข่าวในช่วงนี้ก็อาจจะมีภาวะความเครียดแหละ
เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิดสิบเก้าในบ้านเราเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วบางคนก็อาจจะต้องป้องกันตัวเองกันมากขึ้นกัน

แต่จากสถานการณ์โควิดสิบเก้ารอบนี้มันก็ทำให้คนในวงการบันเทิงเอง
ก็ได้รับผลกระทบกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ด้านคนบันเทิงอย่างพี่เสกโลโซก็เลยออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ
พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าตอนนี้
ในจังหวัดสมุทรสาครที่มีการสั่งล็อกดาวน์
ก็งดจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันเยอะ
ซึ่งพี่เสกเองบอกว่าเขาได้รับผลกระทบนะ
จากการยกเลิกงานแสดงที่จังหวัดดังกล่าวไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปชมคลิปพี่เสกพร้อมกันก่อนค่ะ
ครับผมเสกโลโซนะครับ
เนื่องจากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ

ทางสมุทรสาครก็เลยผู้ว่าผู้ว่าสมุทรสาครก็เลย
ทำให้ผมไม่สามารถไปเล่นคอนเสิร์ตได้นะครับ
เดี๋ยวหายเมื่อไหร่จะไปเล่นทดแทนให้แน่นอนนะครับ
ต้องขอโทษทุกท่านจริงๆนะครับ

นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปขอโทษแบบนี้ออกมาเนาะ
ภรรยาของพี่เสกก็โพสต์รายละเอียดเอาไว้นะคะ
ใจความแบบนี้บอกว่าตอนนี้สุดแสนจะทรมานเลย
แคนเซิลงานเป็นว่าเล่นต้องโอนเงินคืนเจ้าภาพ
ขนาดเพิ่งเริ่มก็เสียหายไปแล้ว สามถึงสี่ ล้านบาท
ก่อนจะมีการทิ้งท้ายบอกว่าอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะ
แล้วก็ขออย่าให้สถานการณ์บานปลายเหมือนครั้งก่อนเลย
ต้องอยู่บ้านกันเฉยเกือบห้าเดือนเนี่ยค่ะนะ
ส่วนอีกหนึ่งคนก็โพสต์เหมือนกันสำหรับกะแตอาสยาม
เธอบอกว่าอ่วมไม่แพ้กันเธอโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
ซ้อมโชว์ใหม่เสร็จเหนื่อยแบบอ้วกคาห้องซ้อม
พร้อมกับข่าวแคนเซิลงานทุกงานหนูทุ่มเทมาก
ทุกคนซ้อมหนักมากแล้วก็เสียใจหนักมาก
แต่ก็เป็นห่วงทุกคนมากเช่นกัน
เฝ้าระวังและดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะ
ซึ่งเธอก็ยังบอกอีกว่าปลิวทุกงาน
แคนทุกคนแฮชแท็กปีใหม่นี้นอนอยู่บ้าน
ก็อาจจะเป็นปีใหม่ที่ทุกคนอาจจะได้อยู่บ้านกันมากขึ้นนะ
แต่ว่าถ้าจะออกไปไหนยังไงจริงก็ยังสามารถเดินทางได้ในบางจังหวัด

อย่าเพิ่งตกสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือกันบ่อย
แล้วก็เว้นระยะห่างมันก็สามารถช่วยเราได้

แล้วที่สำคัญแล้วก็ยิ้มกับตัวเองแล้วก็ยิ้มกับคุณผู้ชมค่ะ